ส่วนข่าวต่อไปบอกเลยว่าต้องใช้สติเยอะ
เลยเพราะว่านี่ค่ะงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์ของเสียโป้เมื่อวันก่อน

ก็คือเป็นคลิปบทสนทนาระหว่างเสียโป้กับกลุ่มเพื่อน
เขาพูดถึงพิธีกรในงานอย่างพี่บุ๋มปนัดดา
ในเชิงที่ออกไปทางคุกคามทางเพศอย่างเช่น
หน้าเทสอย่างนี้หรือว่าอยากจับหน้าอกพี่บุ๋มอย่างนี้คุณ

แรงมากเลยวันนี้เสียโป้ก็เลยขอเคลียร์
แล้วก็ยอมรับด้วยว่าเขาเป็นคนพูดคำว่าอยากเทสพี่บุ๋มเอง
แต่เรื่องอยากจับหน้าอกเขาไม่ได้พูดนะ
แล้วก็ยืนยันว่าได้มีการขอโทษไปยังพี่บุ๋มแล้วด้วยค่ะ
คือด้วยความเราเป็นวัยคึกขนองเราก็พูดไปด้วยไม่คิด

ผมพูดบอกว่าพี่บุ๋มหน้าเทสก็คือน่ารักน่าค้นหาอะไรประมาณนี้
แต่ใครพูดจับนมเนี่ยผมไม่รู้แต่ว่ามันคือในกลุ่มของผมนี่แหละ
แต่ผมก็ขอโทษแทนเพื่อนผมด้วยแล้วก็ได้มีการโทรไปขอโทษแล้ว
คือหน้าเทสเนี่ยผมมันแปลความหมายได้หลายอย่าง
แล้วก็จับนมผมไม่ได้พูดไง นมใหญ่อะไรผมไม่ได้พูด
ก็เขาแก่ขนาดนั้นเขายังสวยอย่างนั้นมันก็ต้องไอ้นี่เป็นธรรมดา
เดี๋ยวคุณบอกว่าถ้าเป็นคุณคุณจะโกรธประโยคไหนนะ
ประโยคที่บอกว่าแก่แก่ขนาดนี้เออจะชมหรือจะยังไงอันนี้ไม่แน่ใจ
แต่พี่บุ๋มสวยจริงเพราะว่าวันนี้เธอมาในรายการตลอดข่าวใช่ไหม
และพี่บุ๋มเองเนี่ยเขาก็เปิดใจนะโอ้โหอยู่ในวงการมาตลอดยี่สิบปีคุณผู้ชม
ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้ซึ่งซึ่งหน้านะคะ จริง ค่ะ
คือวันนั้นเนี่ยที่แต่งตัวเซ็กซี่เนี่ยเป็นเพราะว่าโจทย์ของเจ้าของงาน
ซึ่งก็คือตัวของเสียโป้นี่แหละที่เป็นคนสั่งให้เธอแต่งแบบนี้
แต่ส่วนตัวค่ะพี่บุ๋มบอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร
แล้วก็ฝากเตือนไปแบบนิ่มแต่ฟังแล้วมีสะดุ้งเธอบอกว่า
คนเราต้องหัดให้เกียรติคนอื่นด้วยนะ

พี่ว่าพี่ก็ทำงานตรงนี้มานานเกือบยี่สิบปี
พี่ก็ไม่เคยเจอขนาดแบบต่อหน้าต่อตาขนาดนี้
พี่เองก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องโทรมาเคลียร์
พี่ไม่ได้ติดใจอะไรเพราะว่าพี่ก็คิดว่าไม่ได้เป็นเขา
หรือว่าจะเป็นเพื่อนเขาในการพูดเพราะว่ามันไม่มี
คือคือพี่ยืนอยู่ตรงข้างเวทีแล้วบังเอิญก็ได้ยินเสียงอะไรบ้างบางคำอยู่แล้วแหละ
เพียงแต่ว่าเราไม่รู้ว่าใครเป็นคนพูดจริง
ถ้าเราไปเน้นใส่ใจอะไรมากเข้า
พี่ว่ามันจะเป็นเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเอาเรื่องไม่ดีมาเป็นเรื่องสำคัญกับชีวิตตัวเอง
แต่ก็ได้แต่เตือนเขากลับไปว่าช่วยฝากไปบอกเขาด้วยก็แล้วกันว่า
อย่าทำอะไรกับคนอื่นแบบนี้อีกการทำงานมันต้องให้เกียรติซึ่งกันและกัน
การแต่งตัวเซ็กซี่มันเป็นธีมของงานซึ่งเราไม่ใช่เราคนเดียวในงาน
แต่มันเป็นสิ่งที่คุณระบุมาว่าอยากจะได้แบบไหน
คนที่วิพากษ์วิจารณ์ที่อยู่ในคลิปเนี่ยฟังแล้วก็ต้องมีอึ้งบ้างนะ
ต้องให้เกียรติผู้หญิงนะคะเป็น ผู้ชายนะคะถูกต้องแล้วค่ะ